อีกคนที่เปลี่ยนหน้า ทำไมใครอะมีใครเปลี่ยนหน้าอีกอะ
ผ่าตัดแปลงหน้าท่านผู้ชมค่ะ
พี่ มาหัวเราะอะไรครับ พี่สุรชัย จากวัยหกสิบนะฮะ
พี่สุชัยบอกว่าจะเปลี่ยนให้เป็นวัย สามสิบถึงสี่
นี่คุณหมอบอกทำได้ ยุคนี้ศัลยกรรมเฟื่องนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างพี่สุรชัยสมบัติเจริญนั้น
ก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าจะทำใบหน้าใหม่ให้ดูหนุ่มขึ้น

โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลย่านลาดพร้าวนะคะ

ในแพทย์กระมวลพันธ์ศรีทุม

จะให้เหลือแค่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเท่า

บอกว่าเหตุผลที่ทำนี่เพราะจะออกอัลบั้มใหม่ชื่อ

ต้องมอบความสุขให้กับประชาชน
เมื่อมอบแล้วก็อยากจะรูปร่างหน้าตาดี
แกจะทำแต่เฉพาะหน้าอย่างเดียวที่จะทำให้

นะคะที่อยากดูนี้คือที่ทำนี่คือ
จะปรับเปลี่ยนการหย่อนยันของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าทั้งหมด

สมาส เฉพาะหน้าเหรอ เฉพาะหน้าเหรอ ปลูกผมใหม่อีก สามพัน
เส้น ซึ่งต้องใช้การผ่าตัดทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อันนี้เปิดเผยกับไทยรัฐ นานไหมว่ากว่ากว่าที่จะเสร็จเรียบร้อยด้วยดี
เดือนทำไมถึงถามเขาก็ให้สัมภาษณ์คุณไปแล้วนี่
เออไม่ใช่เหรอยังไม่สัมภาษณ์ผมเขาบอกว่าจะสัมภาษณ์พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ แล้วนั่งเกานั่งเกาอะไร ทำไมถึง พรุ่งนี้สัมภาษณ์ หา
คัน ทำรายการอยู่สดนั่งเก่า

ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดครั้งนี้เจ็ดหลักก็ล้านล่ะค่ะ

อยู่ได้ สิบถึงยี่สิบ ปีไอ้การฉีดอะไรต่างๆอยู่ได้แค่เดือนสามเดือนปีนึง
อย่างอีบ้ามึงบ้าอย่างผมเนี่ยนะที่เขาปลูก
ปิดผมปิดผมงอกไว้งอกมันขึ้น
อย่างผมที่เขาปลูกเนี่ยนะก็ประมาณสี่ห้าแสนแล้วสี่ห้าแสนบาทแล้ว
เอ้างั้นก็ค่าเหลือหน้าอีกหกแสนเองสิ
แล้วของพี่ม้าทำมาเท่าไหร่ อุ้ย ไม่

มาธรรมชาติหมดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ ธรรมชาติ ธรรมชาติหนึ่งแล้ว

ธรรมชาติ ทำรุ่นแรกเลยตั้งแต่ยังใช้เอ็นแทนเส้นไหมอะ
อย่ามายุ่งกับฉัน เขารู้หมดทุกอย่าง
ต้องบอกอย่างหนึ่งนะ ถามอย่างนี้ทำได้ไหม

ถ้าสมมติว่าคุณสุรชัยเนี่ยนะจะทำให้ดูหนุ่มขึ้นเนี่ยนะ
แล้วพอบอกว่ามีการปลูกผมตั้ง สามพัน กราฟอันนี้

ไปทุกรายการเลยตอนนี้
คืออย่างนี้โอเคฉันต้องขอยอมรับว่าโอเค

ผู้ชายเนี่ยนะดูแก่ปั๊บตอนหัวล้าน

เนี่ยไม่แก่เพราะผมยังหนาปาก

เราเรียกว่าไฮไลท์อย่าเรียก นี่ดีกว่าหัวล้าน

หนวดเครา หนวดนี่เต็มไปหมดเลย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าอ้วน
ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะบอกให้กับ
คุณสุรชัยว่ามันต้องผอมลงหน่อยนะ

เขาเล่นละครนี่รูปนี้เท่านั้นเป็นมุมกล้องมากกว่า

นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะนี่คือสนุนราคาของการทำทั้งหมด

พี่เขาก็อยากจะทำเพื่อให้หล่อจะได้แบบว่า